สำหรับคุณผู้ชมที่รอชมภาพถ่ายติดวิญญาณอย่าลืมนะคะ ชมภาพไปพร้อมกัน
และส่งข้อความกลับมาด้วยส่งไลน์กลับมาด้วยนะคะ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรเป็นขาวิญญาณจริงหรือเปล่า
อย่างแรกให้ไปดูก่อนเลยนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณของร่าง
ซึ่งอยู่ในโรงศพซึ่งกำลังตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลนั่นแหละ
ให้คุณผู้ชมดูภาพหน่อยนะคะนี่เป็นสถานที่ที่เขาตั้งศพเอาไว้นะคะ
สำหรับผู้เสียชีวิตค่ะชื่อว่านายนัทชัยเสมาชัยอายุสามสิบห้าปี
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะเนี่ยค่ะที่วงกลมสีแดงไว้เนี่ยนะ
เขาบอกว่าถ่ายออกมาถ้าดูใกล้ดูดีจะมีลักษณะเป็นขาคนยืนอยู่ด้านหลัง
ภาพถ่ายของผู้เสียชีวิต เนี่ยขอดูแบบซูมๆหน่อยสิ อ๋อเป็นขา
แต่เป็นลักษณะเหมือนเงานะคะไม่ได้เห็นว่าเป็นขาคนสีเนื้อสีหนังจริง
แต่เป็นลักษณะเหมือนเงาเป็นเงาดำแบบนี้
เป็นของอะไรวางอยู่หรือเปล่า แต่ว่าโต๊ะอะไรอย่างนี้ไหม
เป็นเงาตกกระทบจากอะไรหรือเปล่า คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะคะ
ดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยนะคะสำหรับอุบัติเหตุที่นายนัทชัยเสียชีวิตเนี่ย
เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาบนถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีค่ะ
หลังจากนั้นนะคะนำศพมาตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดละหารอำเภอบางบัวทองนนทบุรี
วันที่สามสิบตุลาคมค่ะญาติก็มาร่วมงานมาถ่ายรูปหน้าศพ
พบว่าภาพที่ถ่ายออกมาติดเงาดำๆอยู่ด้านหลังภาพของผู้เสียชีวิต
มีความเชื่อกันสำหรับกลุ่มญาตินะคะและคนรู้จักผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
น่าจะเป็นขาของนายนัทชัยผู้เสียชีวิตไปถามคนถ่ายภาพค่ะ
คนถ่ายภาพติดขาเนี่ยเป็นสามเณรนะคะ
เพราะว่าต้องบวชหน้าไฟให้กับผู้เสียชีวิตสามเณรนัตตพรมิลินทภาสอายุสามสิบปีค่ะ
เล่าให้ฟังวันนั้นก็ใช้โทรศัพท์มือถือตัวเองถ่ายรูปหน้าศพนี่แหละ
แล้วก็ใช้เครื่องของรุ่นน้องอีกหนึ่งคนถ่ายด้วย
หลังจากนั้นรุ่นน้องโทรศัพท์มาบอกว่า
พี่พี่ส่งรูปที่พี่ถ่ายน่ะกลับมาให้ผมดูหน่อยสิ
หลังจากส่งไปให้น้องคนนั้นดูนะคะ
น้องไลน์กลับมาเลยบอกพี่ดูดีสิ
ข้างหลังภาพอะข้างหลังภาพถ่ายอะ
ข้างหลังภาพไม่ใช่ไม่ใช่หนังไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ข้างหลังภาพหน้าศพมันมีเงาอยู่พี่

วันที่ผมถ่ายไปเนี่ยไม่มีคนยืนอยู่ด้านหลังแน่นอน

ถ่ายสองเครื่องครับมีเครื่องเนรเครื่องหนึ่ง
แล้วก็เครื่องของน้อง

แล้วก็ให้ดูว่าเนี่ย
มีใครยืนยืนอยู่ข้างหลังลูก

ว่าผู้เสียชีวิตมาหา
และภาพที่ถ่ายติดขาเป็นขาของแฟนแน่
นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นนะคะ

นายธีรศักดิ์นายสังขารอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ

บอกว่าช่วงที่ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

เขาเอาไปเก็บที่โรงเก็บรถของกลางสพบางบัวทอง

เขาก็จะถ่ายภาพตามเวลาไปด้วย

ทางญาติเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตแน่นะคะ

ไปถามในเมในเมนี่เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิต
บอกว่าเช้ามืดวันหนึ่งหลังจากที่น้องเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนั้นนอนอยู่ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ฝันค่ะฝันว่าน้องมาหาเป็นเงาดำ
บอกว่าถ้าใช่น้องชายให้ปรากฏตัวออกมา
แต่ก็ไม่ปรากฏตัวออกมานะก็ยังเป็นเงาดำ
ก็เลยตัดสินใจถามว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เงานั้นตอบกลับมาว่าสบายดี
บอกกับตัวเองว่าไม่ต้องเป็นห่วง
ตอนนั้นพยายามค่ะคว้าแขนไว้จับไว้ได้ด้วย
แต่น้องชายแกะมือของตัวเองออก
หลังจากนั้นหายวับไปกับตา
หลังจากหายวับไปตัวเขาเองสะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะ
เขาบอกว่า มันฝันหรือเปล่าเนี่ย

ส่วนพิธีบำเพ็ญกุศลนะคะเดิน

ส่วนวันนี้ค่ะ สิบหกนาฬิกาตรงนะคะ
จะมีพิธีชาปนกิจที่วัดค่ะ